คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คุณแม่ลูกดิวกันบ้าง
หลายคนบอกว่าเห็นภาพน้องไซรัสลูกชายคุณแม่ลูกดิวตอนนี้น่ากดไลค์ทุกรูปเลย
ว่าแววความหล่อเนี่ยมันพุ่งมาตั้งแต่ไกลเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้หลายคนบอกว่าใจหาย
เพราะว่าอะไรคุณแม่ลูกดิวเนี่ยหอบข้าวหอบของย้ายตามคุณสามีไปที่ไต้หวันนะคะ
ใครที่ตามคุณแม่ลูกหนึ่งสุดเซ็กซี่ดิวอริสรา
ผ่านทางโซเชียลใจหายเบาแน่นอน
ฟังแบบนี้หลายคนบอกว่าอุ๊ยถ้าไปแล้วจะไปถาวรหรือเปล่า
คิดถึงหนูน้อยไซลาสแน่เพราะว่ากำลังเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาเลยนะฮะ
งานนี้สาวดิวก็เขียนแจกแจงรายละเอียดเอาไว้ชัดเจน
สรุปใจความมาว่าตั้งใจจะย้ายไปอยู่ไต้หวันสองเดือนก่อนพี่แจ๊ค
หลายคนอาจจะมองว่าช่วงระยะเวลาสั้นนะสองเดือนก็เหมือนเวลาแม่ลูกดิวไปเที่ยวนั่นแหละ
แต่ตามที่สาวดิวเขาเขียนอธิบายเอาไว้บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยกังวลเพราะอะไร
คือทุกอย่างที่นั่นมันใหม่สำหรับเธอ
ทางที่อยู่สังคมแล้วก็เพื่อนเธอก็ไม่มีที่นั่นนะคะ
แต่เธอบอกว่าใดก็แล้วแต่ด้วยความเป็นแม่ตั้งใจไว้แล้วว่า
การพาลูกน้อยวัยห้าเดือนไปอยู่กับครอบครัวสามีน่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ตั้งใจจะทำทุกอย่างเพื่อไซลาสค่ะ
แล้วกับโพสต์ภาพบ้านที่ไต้หวันหลายคนบอกอู้อย่างกับพระราชวัง
หรูหรา หรูหราตามแบบสมฐานะคุณลูกดิวนะคะงานนี้ค่ะทางครอบครัวสามีเขาเตรียมเอาไว้ให้แบบว่าให้ได้ชื่นชมกันเลยเต็มที่
แล้วบอกเลยว่าสมมงจริงเพราะว่าความหรูหราโออ่านเนี่ยมันสะดวกสบายไปหมดเลยนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะก็โพสต์ถึงลูกชายด้วยขอบคุณที่ลูกเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเธอไปเลยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณแม่ลูกดิวก็ขอบคุณสามีคุณเซบาเตียนไงอาจจะใช้คำว่าดีเสมอต้นเสมอปลายไม่ได้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาดีขึ้นในทุกวันเพื่อคำว่าเรา
เห็นแบบนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับสาวดิวนะกับอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอนะ
แต่ก็เชื่อว่าคุณแม่ลูกดิวก็คงมีภาพการใช้ชีวิตที่นู่นส่งตรงให้เหล่า เอฟ ซี ได้ติดตามกันมาอย่างแน่นอนนะคะ
แต่เอาจริงไต้หวันกรุงเทพแป๊บเดียว
ใช่ ถ้าคิดถึงก็แค่ปากซอย
รอดูพี่หวานดีกว่าเผื่อจะไปหาหลานทุกอาทิตย์แน่นอน
จริงเพราะช่วงนี้หลานหล่อมาก โอ้จริงหน้าตาดีมาก